งวดนี้ใช่ไหม งวดนี้ใช่ไหมเลขนี้ใช่ไหม
ขึ้นไปไหมครับพี่พี่รถขับทำไมครับเนี้ยพี่อ๋อพี่เข้าไปจอดในร้านซอยข้าวต้มอ่ะค่ะ
พี่ อ๋อพี่เข้าไปจอดในร้านซอยข้าวต้มอะค่ะ แล้วไปจอดแล้วมันก็กระโดดขึ้นมาจากกระโปรงหน้า ครับ อ๋อขึ้นมาจากโปรงหน้า
มันจะไปกับพี่ด้วยอะ ใช่อะพี่พี่สตาร์ทมาพี่กะจะให้มันกระโดดลง
แต่มันไม่ลงค่ะ แล้วพี่ก็เลยจอด แล้วมันก็ไม่ลงค่ะ ไม่ลงนะอืม ครับ เอาขึ้น
เร็ว
รถก็จะไป

เนี่ย

เกิดมาเคยเห็นไหม

ยอมลงนะครับ ตอนนี้ไม่ยอมลง เอาไปด้วยแล้วนะครับ

ไปไล่ออกมาเร็วเอาเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วไล่ไปเร็วเร็วเร็วเร็ว อื